นี้ครับก็มีกีฬาถ่ายทอดทางไทยรัฐนะครับ

เป็นมวยในรุ่นพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัม

กับคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
วันนี้ขอเสนอคำว่าเสียบทะลุจอครับ

มุมแดงนี่มงคลเพชรน้ำเงินปีใหม่
หมัดซ้ายหมัดขวาเอามาเป็นชุดเลยครับ

แม่โดนเข้าไปนี่หน้าสะเทือนเลยครับ
แม่หักล้มลงไปนี่ชักจะลุกช้าแล้วครับ
มงคลเพชรเดินครับสอยต่อหมัดซ้ายหมัดขวา

จังหวะเข่าขวาเสียบเข้าไป หงายครับดอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับ
แบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตาเหยเกเลย
ให้ซองกระถิ่นซองผ้าป่าไม่เอาแล้วนะครับ
ตอนนี้หน้าบอกบุญไม่รับครับ จบยกสามครับมวยคู่นี้